ใครที่มีสัตว์เลี้ยงดูแลนิดนึงนะคะเพราะว่าเจ้าหน้าที่ค่ะ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยเขาไปช่วยน้องแมวน้องแมวเนี่ยโดนเหล็กแหลมเนี่ยเสียบแทง
น้องจะรอดหรือไม่ไปช่วยกันหน่อยค่ะ
คุณผู้ชมเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นบ่อยนะเพราะว่าส่วนตัวดิฉันเคยเจอประสบการณ์แบบนี้
คือน้องแมวส่วนตัวเนี่ยเคยโดนเหล็กแทง

เจ้าหน้าที่อาสาป่อเต็กตึงนะคะได้รับแจ้ง
ขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านในพื้นที่หมู่สี่ตำบลบ้านอิดอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทอง
ช่วยเจ้าแมวจรโชคร้ายตัวนี้หน่อยคุณดูมันห้อยตรงแตงอยู่อ่ะ
โผล่ขึ้นมาอีกด้านหนึ่งเลย ขออภัยนะเสียบเหมือนไก่ย่างอะ เสียบทะลุเอาไว้ง่าย
เจ้าหน้าที่นะคะก็ใช้เครื่องตัดนะต้องใช้เครื่องตัดคุณดูนะแล้วแมวมันดิ้นเพราะ

แล้วก็ไปใส่กรงที่เตรียมเอาไว้นะคะ
เบื้องต้นเนี่ยชาวบ้านเขาประสานไปยังสัตวแพทย์แล้ว
เพื่อทำการรักษาที่คลินิกรักษาสัตว์แห่งหนึ่งนะ
แล้วก็ให้สัตวแพทย์เนี่ยมาดูการตรวจอาการของแมวว่าน้องเป็นยังไงบ้างเนี่ย
เอาน้องใส่กลมแบบนี้ซึ่งเหล็กยังอยู่นะคุณผู้ชม
ตรงนั้นแล้วเขาต้องฉีดยาให้น้องนะ
ซึ่งตอนนี้เขาก็อัปเดตว่าน้องเนี่ยปลอดภัยดีแล้วนะคะ
ก็ต้องชื่นชมพี่เจ้าหน้าที่ด้วยนะคะที่ช่วยเหลือเจ้าน้องแมวตัวนี้
มันตื่นตกใจอยู่คุณมันก็เลยแบบทั้งเจ็บทั้งตกใจเห็นไหมเนี่ย
เหล็กมันออกมาแล้วคุณเห็นไหมที่อยู่ด้านในอะค่ะ เออ
คือถ้าเกิดว่ามันไม่มีหัวลูกศรย้อนก็โชคดี
คุณนึกออกไหมถ้ามันมีหัวลูกศรอีกอะมันเอาออกไม่ได้มันต้องตัดตัดทั้งสองฝั่ง ใช่แต่ถ้ามีไอ้ตรงนั้นแล้วก็
อันนี้ดูเหล็กดิอันนี้คือเนี่ยเหล็กที่เสียบอ่า
มันอาจจะโชคดีตรงที่ว่ามันไม่ได้เสียบโดนจุดอันตราย
แมวดิฉันที่เคยโดนเสียบอะเออน้องอะ
ตัวตัวก่อนที่เคยเลี้ยงอะใช่ น้องโดนเสียบทะลุอะ
มันโดนเหมือนข้างใน
เครื่องในกำลังลมหรืออะไรเนี่ยมันฉีก

ทะลุหนังอะไรอย่างนี้ค่ะมันก็มีโอกาสที่จะรอดได้ อย่างตัวเนี้ย

เหลือแปดแล้วลูกเอ้ยอย่าไปส้นอีกนะ